มีคนเขาไปเจอรถคันหนึ่งขับอยู่บนถนนคุณนัทพงศ์
แล้วขับสายไปสายมาโหคนก็กลัวสิคะอาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับคนอื่นและกับตัวเองด้วย
แจ้งเจ้าหน้าที่ไปดูค่ะปรากฏเจ้าหน้าที่พอไปก็เจอรถคันนี้ค่ะ
ก็ขับสายจริงแต่พอไปเห็นคำตอบว่าใครเป็นคนขับรถก็ถึงกับอึ้งเลยทีเดียวคุณผู้ชม
รถคันนี้นะคะดูสภาพเห็นคนขับแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชม
ผู้ชายแต่งกายคล้ายพระครับ
โอ้โหแล้วกำลังเมาได้ที่เลยค่ะคือถ้าให้เดินก็คงสายเหมือนกับที่ขับรถนั่นแหละค่ะ ฮะโอ้โห
นะคะเมื่อคืนนี้ตำรวจกู้ภัยนะคะก็ได้รับแจ้งรถคันนี้ขับสายไปสายมาอยู่แถวแถวถนนตัดใหม่ทางไปอำเภอกุชินารายที่กาฬสินธุ์นะคะ
ก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุก็เลยไปตรวจสอบแล้วก็เจอ
แต่พอเจอว่าใครขับก็ถึงกับงงถึงกับอึ้งเลยนะคะเพราะว่าตอนที่เขาเปิดไซเรนพูดผ่านลำโพงให้หยุดรถคันนี้ก็ไม่หยุดก็ยังขับสายต่อนะคะ
ไปจอดที่หน้าวัดดงสว่างใต้คนขับพอลงจากรถก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะพอจอดก็เห็นแล้วล่ะว่าไม่ใช่คนขับปกติเป็นพระไม่ใช่พระธรรมดาพระเมาค่ะ
ตรวจสอบรถคุณผู้ชมก็พอจะเห็นเมื่อสักครู่นี้ นะคะ พระจริงๆพระจริงๆมีรอยบุบรอยชนเต็มไปหมดไม่รู้ไปขับชนอะไรมาก่อนหน้านี้ท่านก็คงจะโทรหาคนที่พระ จริงๆนะ อ่า
เขาก็ถามทำไมขับรถเองแบบนี้ทำไมไม่ให้ลูกศิษย์ลูกหาขับให้คำตอบว่าไงรู้ไหมคะ ไม่
มีคนขับหรอกมีแต่ขี้เมาทั้งนั้น
แสดงว่ามีมากกว่าหนึ่ง เอาไปฟังกันหน่อยค่ะ โอ้โห
มาจากไหนครับเนี่ย มาจากบ้านพลงามครับ อ๋อ เส้นตัดใหม่เนาะ แต่ว่า ครับ เห็น
เห็นเขาแจ้งว่าไปไปเบียดกับอะไรหรือเปล่า
ทำลายข้าวของทางราชการเสียหาย

งั้นเดี๋ยวผมต้องให้ร้อยเวรมานะ
แล้วก็เดี๋ยวไปดูที่เกิดเหตุอีกทีโอเคโอเค.
ถ้าเกิดมันไม่มีอะไรก็โอเคไม่เป็นไร
แต่ถ้าร้อยเล็กอยู่ที่ดุลพินิจของร้อยเวร

แต่ถ้าเกิดแอลกอฮอล์มันไม่ขึ้นก็คือไม่มีอะไรนะครับ
แล้วก็ต่อไปท่านให้ลูกศิษย์ขับเถอะครับ

ยังไงอะไม่มีคนขับมีแต่ขี้เมา

หลวงพี่ท่านนี้ขับรถมาจากบ้านหามแห

แต่ถูกจับแบบนี้ก็โดนเป่า
วัดแอลกอฮอล์วัดแอลกอฮอล์ได้ถึงสองร้อยสี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ

ตำรวจก็ต้องนำไปศึกนะคะ
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ